พาไปดูที่มหาสารคามหน่อยตรงแยกโรงพยาบาลมหาสารคามเลย

เมื่อวานนี้ตอนค่ำมีรถคันหนึ่งจอดอยู่ตรงแยกไฟแดงนะนะ
แล้วคิดดูจอดอยู่นานมากเลย
ไฟเขียวไปแล้วสี่ไฟเขียว
คันนี้ยังจอดอยู่ไอ้คันหลังที่เขาตามมาเขาก็บีบแต่ปีน
เอาคันนี้ไม่ไปต้องแซงไป
บางคันขับมาเร็วนี่โอ้โหต้องเบี่ยงออกอย่างกระทันหันเลย
แล้วนี่เป็นจังหวะการที่กว่าจะเปิดรถได้ใช้เวลาเป็นสิบนาทีนะคุณผู้ชม
พอเปิดไปเห็นผู้ชายเหมือนกับหมดสติอยู่ตรงพวงมาลัยคนขับ

แล้วยังไงเนี่ยคือปลุกปลุกปลุกอยู่นั่นนะคะเขย่าตัวจนตื่น

ใช่นี่คือตำรวจชุดสายฟ้าสพเมืองมหาสารคาม
นะคะแล้วก็มีกู้ชีพโรงพยาบาลมหาสารคาม
มีกู้ภัยจีเสียงเกาะช่วยกันเคาะกระจกค่ะ

แล้วอยู่ตรงสี่แยกไฟแดงโรงพยาบาลมหาสารคาม
เมื่อวานนี้ตอนค่ำแล้วใช้เวลาสิบกว่านาทีถึงจะเปิดรถได้
เขย่า ปลุกคือตะโกนเรียกพยายามอยู่พักใหญ่เลยค่ะ

ทีนี้ตอนที่เขารู้สึกตัวนะนี่พยักหน้านิดนึงแล้วนะ
พอรู้สึกตัวยกมือไหว้เจ้าหน้าที่
แต่ถามว่าคุยกันรู้เรื่องไหมยังค่ะ
เจ้าหน้าที่กู้ชีพก็ต้องนำตัวส่งโรงพยาบาลมหาสารคาม
ส่วนทีมกู้ภัยก็ต้องขับรถเก๋งคันนี้
ไม่ให้มันขวางอยู่ตรงแยกแล้วก็ไปจอดไว้ที่โรงพยาบาล

นี่ไงนี่พอตื่นขึ้นมาเริ่มมีรอยยิ้มได้แล้ว
เจ้าหน้าที่ก็อ้าวลงมาจากรถก่อนไม่ต้องขับแล้ว
เพราะว่าเดี๋ยวให้ขับต่อนี่ไม่รู้ว่าจะไปจอดอยู่ตรงไหนอีกหรือเปล่า

เจ้าหน้าที่บอกอ้าวนอนพักนอนบนเปรย์พยาบาลก่อน

ค่ะนี่คืออาจารย์นะคุณ
คืออาจารย์นรงเวทปะศรีระเตนังอายุสามสิบสามปี
เป็นอาจารย์ของวิทยาลัยเทคนิคมหาสารคาม
ทีนี้พอรู้ชื่อแทร่นามสกุลแล้วเอาติดต่อญาติค่ะ
ให้ญาติมารับตัวแล้วเดี๋ยวก็ต้องสอบสวนต่อ
ก่อนหน้านี้เนี่ยที่เจ้าหน้าที่มากันที่ตำรวจมากันเนี่ยนะ
มีคนโทรแจ้งบอกว่ามีรถเก๋งคันหนึ่งเนี่ย
จอดอยู่ห้านาทีกว่าแล้ว
ไฟเขียวสี่รอบแล้วยังไม่ยอมขยับออกไปสักที
มันน่ากลัวเหลือเกินเพราะว่าตรงนี้มันเป็นถนนสายหลัก
แล้วรถก็ขับผ่านทางแยกด้วยความเร็ว
สังเกตดูนะบางคันต้องเหยียบเบรกกระทันหัน
เกือบจะไปชนท้ายรถเก๋งคันนี้อยู่แล้ว

เอามาตรวจสอบหน่อยว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ท้ายที่สุดเขาก็มาตรวจสอบนะคะ